คุณผู้ชมฮะดูเหตุนี้แล้วเนี่ยแม่ทำกันแบบนี้ได้ยังไงนะฮะ
เพราะว่าเจ้าภาพงานศพก็รับซองมาซองที่แขกเรือเอามาช่วยเหลือในการจัดงานศพ
ปรากฏเปิดซองออกมาเป็นแบงก์กาโม่คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะครับ
ฟ้า จะรู้มั้งไหม ว่ามีใครเขาคิดถึงทุกวันฉัน นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
คนคอมเมนต์เยอะมากนะครับผู้หญิงคนนี้ได้โพสต์คลิปนะครับ
เป็นภาพถ่ายงานศพของคุณแม่อายุ แปดสิบ ปีนะครับแล้วก็รับซองช่วยงานศพ
เปิดซองนี้ออกมาโอ้โหเป็นแบงค์กาโม่สีแดงอะ
เธอก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนใส่ซองนี้นะ
เนื่องจากไม่ได้เขียนชื่อบอกไว้นะครับ
ซึ่งเธอมองว่าหากไม่มีทุนทรัพย์
แค่มาร่วมงานก็ดีใจแล้ว
แต่ทำกันแบบนี้มันเสียความรู้สึก

ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
คุณผู้ชมฮะคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากเลยนะครับ
แน่นอนฮะตำหนิคนที่ใส่แบงค์ปลอมว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะ
มีคอมเมนต์เห็นใจเจ้าของโพสต์อย่างมากนะครับ
หลายคนบอกว่าความรู้สึกที่เสียไปแล้ว

และอีกอย่างคนที่มาร่วมงานศพ
ก็เป็นคนที่เคารพนับถือกันทั้งนั้น

แต่บางคนก็ไปตั้งแบบนี้นะสันนิษฐานว่า
หรือว่าจริงทางญาติมาร่วมงานไม่ได้
ก็เลยใส่ซองซึ่งเป็นเงินจริง

แต่ไม่รู้ระหว่างทางมีใครเปลี่ยนเงินหรือเปล่า

เอาเงินนั้นไปใช้ซะแล้วเอาเงินกาโม่ใส่เข้ามานะครับ
บางคนก็บอกว่าแนะนำให้ให้อภัยไปเถอะ
เพื่อบุญกุศลจะได้ต่อไปถึงคุณแม่ที่เสียชีวิตไปนะครับ

ไม่ใส่ก็คือไม่ใส่จะดีกว่านะฮะ